ต่อกันที่อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของศิลปินดารารุ่นใหม่
ต้องบอกว่าทุกคนดีใจกันมากที่ได้ร่วมแสดงนะคะ
ในละครเทิดพระเกียรติเรื่องความฝันอันสูงสุดค่ะ
เป็นอีกหนึ่งละครเทิดพระเกียรติที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อน้อมรำลึก
พระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยนำนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังมาร่วมงานกันมากมาย
อาทิพุทธพุทธิชัย มุกวรณิต กันกัญชนุษพราวอนิชา
และยังได้นักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างพ่อหนูสุรศักดิ์ชัยอัด
มาร่วมสร้างสีสันในเรื่องความฝันอันสูงสุดนี้ด้วยค่ะ
โดยได้จำลองเอาฉากที่แสดงถึงการเป็นจิตอาสาของเหล่านักศึกษา
ที่ได้มารวมตัวกันทำความดีที่ท้องสนามหลวง
ทั้งนี้ค่ะเหล่านักแสดงยังได้ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกทราบซึ้งและเป็นเกียรติสูงสุด
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายทอดเรื่องราวความฝันในชีวิตของตัวเอง

เพื่อสารต่อแนวทางและคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เป็นละครเทิดพระเกียรติที่ที่มันจะพูดถึงอีกหนึ่งมุมมอง
สำหรับเรื่องของวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ครับ
ที่ที่พูดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราแล้วครับ
แล้วก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่อยากให้วัยรุ่นได้ลองดู
แล้วก็ได้ดูแลพ่อของแผ่นดินแล้วทำอะไรเพื่อพ่อของแผ่นดินแล้ว
ให้ทำเพื่อคนใกล้ตัวของเราด้วยเพราะว่าเรื่องนี้คืออยากจะบอกว่า
มันเป็นเรื่องที่บางทีเราอาจจะลืมดูแลคนใกล้ตัว
อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราเองเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนใกล้ตัวอะไรอย่างนี้ครับ